กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาติดตามความโดดเด่นของศิลปินหน้าใหม่ของไทยรัฐทีวี
ในค่ำคืนแห่งเกียรติยศคนบันเทิงนะคะกลุ่มศิลปินหน้าใหม่จากไทยรัฐทีวี
ก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานเพื่อร่วมเป็นเกียรติให้กับผู้ที่ได้รับรางวัล
นำมาโดยบิ๊กกิติพล นับตังนันพัฒน์ ไฮชุติมา จูจุนงนภัสเบลทรงสิทธิ์ค่ะ
หนุ่มสาวเลือดใหม่มาอวดโฉมในชุดราตรีสุดเก๋
พร้อมกับบอกความรู้สึกนะคะว่าดีใจที่ได้มาร่วมงานซึ่งในขณะนี้ค่ะ
พวกเขากำลังร่วมกิจกรรมไทยรัฐสัญจรที่จะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากนะจากแฟนนะคะ
อัปเดตด้วยว่าตอนนี้กำลังฟิตซ้อมความสนุกความมันไปฝากแฟนชาวนครปฐมกับกิจกรรม
ในวันพรุ่งนี้แล้ว ยี่สิบแปด พฤษภาคมค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มศิลปินจากไทยรัฐทีวีค่ะ เป็นเกียรติและดีใจมากครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยที่ได้
ยมางานอย่างนี้ด้วยครับ ค่ะ ตอนนี้ก็มีไทยรัฐสัญจรนะคะ ค่ะไทยรัฐสัญจรก็จะมีคอนเสิร์ตของพวกเราไทยรัฐทีวีแล้วก็จะมีกลุ่มพิธีกรค่ะ แล้วก็กลุ่มนักร้อง วันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับเป็นครั้งที่ สอง ของพวกเรานะครับ ก็อยากให้
พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทุกๆท่านนะครับ มาเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะเพราะว่าเป็นครั้งที่สองที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
ที่หน้าลานพระปฐมเจดีนั่นเองนะครับผม
นี่ก็เป็นนักร้องจากบรรดาเวทีเพชรดาราของเรานั่นเองนะคะ
แล้วก็ต่อกันที่สาวงามสูงสวยแบบนี้ค่ะ
ก็ได้มาอวดโฉมกันในงานนี้ด้วยเช่นกันนะคะ
แล้วก็ได้ขอเชิญชวนสาวที่มีความฝันและอยากจะมีตำแหน่งอันทรงคุณค่า
ตอนนี้เปิดรับสมัครอยู่นะคะคุณผู้ชม
และหากว่าใครสนใจรีบดาวน์โหลดใบสมัครกันได้แล้วผ่านทางเว็บไซต์

เป็นเวทีแรกของเมืองไทยก็ว่าได้ค่ะ
แล้วก็ปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเข้มข้นแล้วก็ภารกิจคงจะโหดมากกว่าปีเรา

ฝากด้วยนะคะสำหรับน้องนะคะที่มีความฝันนะคะไม่
ไม่ใช่แค่ความฝันอยากจะเป็นนางงามเท่านั้นนะคะ
มีความฝันอะไรก็ได้นะคะแล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองไม่สวยนะคะ

เวทีนี้จะทำให้คุณพัฒนาขึ้นนะคะ
ค่ะใครพร้อมแล้วก็เดินทางมาสมัครกันได้
ตามที่น้องบอกหรือว่าดาวน์โหลดใบสมัครได้แล้วนะคะ